เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะ
ชาวบ้านโนนสมบูรณ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยมีการขอความช่วยเหลือหลังจากเกษตรกรมีการจุดไฟเผาตอซังหรือว่าเผาอ้อย
จนกลายเป็นฝุ่นควันค่ะ ลุกลามกว่า ยี่สิบ ไร่นะคะทำให้เกิดมลพิษแล้วก็กระทบต่อสิ่งมีชีวิตด้วย
นี่คือสภาพตอนนาทีเกิดเหตุที่มีการเผาต่อสั่งแล้วก็เผาอ้อยนะคะ ของชาวบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลหนองย่าปล้องอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ซึ่งก็มีการขอความช่วย เหลือค่ะ ภาย หลังจากเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวอ้อยจนเสร็จ แล้วก็มีการจุดไฟเผาตอซังเผาอ้อยกว่า ยี่สิบ ไร่ โอ้แบบนี้ก็ มีเนาะคน ไทยนะ
ไฟลุกลามเป็นบริเวณกว้าง ควันไฟลอยฟุ้งตามท้องฟ้านะคะ แล้วก็มีเศษฝุ่นลอยกระจายไปตกหมู่บ้านใกล้เคียง
สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ป่วยคนชราหญิงสูงวัยหรือแม้กระทั่งแต่หญิงตั้งครรภ์เด็กเล็กต่างๆ
เนื่องจากการเผาต่อสั่งอ้อยนี้นะคะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศหายใจไม่ออก
ขณะที่ชาวบ้านบางหลังคาเรือนที่พักอยู่ในรัศมีใกล้เคียงกับป่าอ้อยค่ะ
ก็อยู่ในบ้านไม่ได้เพราะว่าความร้อนแล้วก็กลัวไฟไหม้บ้าน
ต้องมีการเตรียมขนย้ายข้าวของออกจากบ้าน
ก่อนจะมีการประสานแจ้งรถดับเพลิงของท้องถิ่นเข้าฉีดควบคุม
จากเรื่องการเผาตอซังที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ
พาไปดูอีกหนึ่งปัญหามลพิษทางอากาศที่จังหวัดอ่างทองกันบ้างค่ะ
นี่คือภาพมุมสูงนะคะของพื้นที่ที่พบว่ามีหมอกควันปกคลุมไปทั่วพื้นที่ของเมืองอ่างทอง
ก่อนที่จะมีการจางหายในช่วงสายเป็นภาพในพื้นที่อำเภอเมืองนะคะ
ซึ่งก็มีการประกาศแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้หลีกเลี่ยงทำกิจกรรมการออกกำลังกายในที่แจ้ง
แล้วก็หมั่นดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ป่วย หรือว่าคนที่มีระบบในเรื่องของการหายใจไม่ปกติโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ
เนื่องจากสภาพอากาศในช่วงนี้ปิดนะคะ
ขณะเดียวกันทางจังหวัดอ่างทองก็ได้มีการสั่งกำชับให้เจ้าหน้าที่เร่งกวดขันกิจกรรม
ที่อาจจะก่อให้เกิดฝุ่นละออง
ไม่ว่าจะเป็นการเผานาหรือว่าจะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรนะคะ
เพราะว่ากระทบต่อสิ่งแวดล้อม สิ่งมีชีวิต แล้วก็คนในชุมชนอีกด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นร่วมมือร่วมใจค่ะลดปริมาณเหล่านี้
เพราะว่าเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดภาวะโลกร้อนเช่นกัน
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ